คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญใจกลางเมืองเลยนะคะ
มีผู้ชายคนนึงเป็นอดีตทหารเกณฑ์บุกไปหาแฟนเก่าซึ่งจริงแล้วเลิกกันไปแล้วอะค่ะ
แต่กลายเป็นว่าชักปืนยิงใส่แฟนเก่าและแฟนใหม่ของเขาตายสองศพเลยนะคะ
นี่ค่ะสองศพอยู่ในห้องแบบนี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจสนพญาไทย
ไปตรวจสอบบ้านพักการรถไฟแห่งประเทศไทย
ในชุมชนสะแก้วเขตราชเทวีกรุงเทพ
เป็นบ้านไม้สองชั้นก็จะซอยเป็นหลายห้อง

นายกรกฎหมื่นปราบถูกยิงด้วยกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม หกนัด
อีกศพหนึ่งคือนางสาวปรารถนาแก้วเกิด
ถูกยิงด้วยกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม สองนัด
เข้าหัวเข้าตัวนะคะนี่ค่ะ
ส่วนคนที่ลงมือก่อเหตุค่ะเป็นอดีตพลทหาร
อดีตพลทหารมรกฏประพาโรธหรือในเชิดอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นอดีตทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพอากาศนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตัวนางสาวปรารถนาเนี่ยขอเลิกกับในเชิด
แล้วหนีไปอยู่กับนายกรกฎที่บ้านหลังเนี้ย
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะในเชิดนะคะ
นางสาวปรารถนาขอเลิกกับในเชิด

ครับเธอบอกเธอทนถูกในเชิดทำร้ายร่างกายไม่ไหว
เชิดมาตามตัวนางสาวปรารถนาหลายรอบมาก
จนมีคนในชุมชนต้องทำหน้าที่เป็นคนชี้เป้า
แล้วก็พาในเชิดมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ลงมือเสร็จหนีไปเลยนะคะ
คือชุดสืบสวนสนพญาไทยบอกว่า
คนชี้เป้าเนี่ยก็ต้องโดนด้วยนะคนชี้เป้าเนี่ยถูกควบคุมตัวนะคะนำตัวไป
สุนทรเลขาผู้กำกับการสอนอพญาไทยบอกว่า
เชิดคือแบบตั้งใจมาก่อเหตุเลยอะ

ตอนนี้กำลังประสานงานไปที่ต้นสังกัด

แล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาว่า
จะโดนด้วยไหมนี่คือคนชี้เป้า
จะถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างไหม

เป็นคนชี้ว่าเนี่ยอยู่นี่ไปยิงเขาสิ

ตำรวจบอกว่าเป็นพยานก่อนเบื้องต้น
ถ้าเชื่อมโยงไปได้ดำเนินคดีอะไรได้

ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ทางเข้าชุมชนสะแก้วตีห้าสิบเจ็ดนาที
ภาพนี้นะคะ หลังก่อเหตุในเชิดขี่รถจักรยาน
ยนต์ออกมาแล้วเลี้ยวขวาย้อนสอนไปบนถนนพระรามหก
แล้วก็ขี่ตัดข้ามถนนไปอีกฝั่งขี่หนีไปเลย
ไปหาเพื่อนบ้านมั้งคะแถวแถวบ่อนไก่พระรามสี่มั้งคะคาดว่าแบบนั้นนะคะ
เราได้แชทข้อความที่ผู้ก่อเหตุส่งไปให้แม่ของนางสาวปรารถนาผู้ตาย
ส่งไปแบบนี้ กูยิงลูกมึงตาย นี่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
กูยิงลูกมึงตาย ตีห้ายี่สิบนาที ส่งมาอย่างนี้เลย
ความสัมพันธ์ระหว่างตัวนายกรกฎ กับตัวผู้ก่อเหตุ
ในเชิดเนี่ยค่ะจริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมาก่อนนะ
ส่วนในออยคนชี้เป้าเขาก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมาก่อนนะ

แม่ของนางสาวปรารถนาผู้ตายก็เลยบอกว่าตอนนี้ค่ะ
ทางครอบครัวขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รับว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวกับในเชิดเคยคบหากัน

แต่ลูกสาวทนพฤติกรรมของในเชิดไม่ไหว

พยายามจะหนีแต่ในเชิดก็ตามตื้อ
ถึงขั้นเคยขู่ลูกสาวแม่ด้วยนะ
ว่าถ้าเลิกเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งแม่ทั้งลูก
ขู่ด้วยนะว่าเดี๋ยวจะเอาระเบิดไปปลาบ้าน

สร้างความหวัดกลัวให้กับคนที่บ้านมากเลยค่ะ เขาบอกว่าอย่าให้เจอถ้าเจอเดี๋ยวมันจะฆ่าตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยประมาณนี้ค่ะ ก่อนเกิดเหตุประมาณ
กี่วันครับคุณแม่ อ๋อไอ้ไอ้ไอ้ขู่นี่นานแล้วค่ะแต่ก่อนเกิดเหตุนี่แม่แม่ไม่ได้เจอลูกเลยเป็นอาทิตย์โมโหร้ายค่ะ เวลามีปัญหากันมันชอบตี นี่ยัง มันเป็นคนเหมือนโรคจิตอะ วันนี้นะคะเราส่ง
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
นี่นะคะติก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ข้าวของเนี่ยกระจายเต็มพื้นเลยค่ะ
นายอนุพลอายุสามสิบสองเป็นคุณอาของนาย

เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้ามืดนอนอยู่ในห้องติดกันกับห้องของหลานชาย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณสักห้านัด
ก็เลยออกมาดูมีคนบอกว่าไปดูที่ห้องหลานสิ
ก็เห็นในออยคนชี้เป้าอะไปยืนหน้าห้องแล้วดูท่าทางตกใจอืม
ก็เลยเปิดประตูไปดูเห็นหลานชายกับแฟนสาวถูกยิงตายนะคะ ครับ
คือในออยคนชี้เป้าอะ รู้จักกับหลานชายก็คือผู้ตาย
แล้วก็รู้จักกับผู้ก่อเหตุด้วย
สาเหตุก็เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงอะค่ะ

คือสมองว่าเอียงขวาแล้วควันขึ้นเป็นรูกระสุนเลย
ว่าน้องคนที่มาชี้เป้าทำไมเราคิดว่าเป็นคนชี้เป้า

รู้จักทั้งมือยิงรู้จักทั้งผู้ตายเลย
แล้วเขามีปัญหาอะไรผมไม่รู้ต้องถามน้องผมอีกที
ใช่ครับเพราะรายละเอียดลึกผมไม่รู้ว่าสาเหตุที่ฆ่ากัน
ว่ามันมาจากอะไรกัน
นายคุณากรพี่ชายของนายกรกฎก็บอกว่าน้องชายเพิ่งจะมาคบกับนางสาวปรารถนาได้ไม่เท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็รู้ว่าน้องชายกับในเชิดผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยนัดคุยกันเคลียร์ปัญหากัน แต่พอนัดคุยในเชิดไม่ยอมคุย
นัดเคลียร์ในเชิดไม่ยอมเคลียร์จนเย็นวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เชิดเดินเข้ามาในหมู่บ้านในชุมชนตรงนี้
แล้วก็มาถามชาวบ้านถามร้านค้าในนั้น
ถามว่าบ้านของน้องชายเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ
เช้ามืดวันนี้โอ้โหแล้วไปก่อเหตุเลย
ไปถามถามก่อนว่าอยู่ตรงไหน

คุณากรก็เลยบอกว่าคนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
โดยเฉพาะแม่แม่คือช็อกเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะ

มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่นั่งขอบสระตอนคืน
เขาก็รู้หมดแล้วว่าน้องผมอยู่ไหนยังไงอย่างนี้
เขาก็เลยชี้มาทางนี้
เขาก็เลยเปิดประตูมาก็ยิงเลย
ยิงข้างหลังน้องผมแล้วก็มายิงผู้หญิง

รัก ผมรักน้องผม

มีแบบลางแบบ ลางสังหรณ์น้องก็พูดเป็นลางอะไรแบบนี้ไหม
ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ
ผมก็นั่งเล่นกับเขาทุกวันแต่เมื่อวานผมไม่ได้ไป
พอได้ยินเสียงปืนรัวเราก็เดินออก

ประมาณห้านัดหรือหกนัดเนี่ยแหละ

พอมาถึงนี้เขาก็เหน็บเหน็บใส่เอวแล้วเขาก็เดินไป
สีหน้าแววตาท่าทางตอนนั้นเขาเป็น
ตกใจไม่อะไรเขาเดินธรรมดาเฉยชิวเลย

สีดำแล้วได้ถามอะไรเขาไหม

คุณผู้ชมคะด้านแม่ของในออย
คุณแม่นันทวันอายุห้าสิบสี่ปี
แม่บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเชิดผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เรียกในออยลูกชายออกไปคุยที่หน้าบ้าน

ลูกชายก็เดินกลับเข้าบ้านแม่ก็ไม่ได้สนใจ

มาเกิดเหตุการณ์นี้ตกใจมากนะคะ
แม่ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้วางแผนกับในเชิด
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจบอกว่าเหมือนกับเป็นคนชี้เป้าใช่ไหม

แต่แม่บอกในออยลูกแม่ไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้ร่วมวางแผนอะไรเลย
ออยลูกชายแม่เล่าให้ฟังบอกว่าในเชิดเนี่ย
คือในอาร์ตอยู่บ้านหลังไหน
ก็คือแม่ของในอาร์ตเนี่ยเขาก็บอกว่า

คือเหมือนกับมาถามบ้านว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับนายออยลูกชายแม่ด้วย

อะไรอะ เขาถามว่า

ผู้ชายที่ตายอยู่ที่ไหน
อ่าแล้วแม่เขาบอกว่าเนี่ย

แม่คนที่ตายอะ แม่อาร์ต อ่าไม่รู้เห็นเต็มใจแล้วตำรวจเขาบอก

แต่ก็ตำรวจก็ออกหมายจับให้แล้ว
ทีนี้ค่ะ รุ่นน้องของนายกรกฎผู้ตายนายปิยทัศน์
ก็บอกว่าเมื่อคืนตอนตีสอง นายมรกฏ โทรศัพท์หาในออย
ตอนนั้นตัวนายกรกฎก็อยู่ด้วย
นายกรกฎ ก็คุยกับนายมรกฏแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วก็เหมือนกับพูดเชิงท้าทายกันให้มาหาที่บ้าน
ทีนี้มีการวางสายใส่แต่ก็คิดว่าคงจะไม่มา
แต่สุดท้ายบุกมาจริง
ก็ไม่ได้บอกอะไรก็ตัดสายครับ คุยกันนานไหมไม่นานเท่าไหร่ครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
พ่อบอกว่าคือพ่อไม่อยู่บ้าน
กรุงเทพ แล้วก็บอกว่าเหมือนกับตัวพ่อเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ตำรวจควบคุมตัวนายมรกฏหรือในเชิดผู้ก่อเหตุ
พร้อมด้วยรถจักรยานยนต์ไปที่สอนอพญาไทย
คือจับตัวได้ที่ปฐุมธานีอะค่ะอืม
คือในเชิดหรือนายมรกฏผู้ก่อเหตุคนนี้เขารับสารภาพนะคะ

แต่เขาอ้างว่า ถูกนายกรกฎผู้ตายเนี่ยยั่วยุท้าทายให้ไปหาที่บ้าน
แล้วก็ส่งรูปที่เป็นรูปถ่ายคู่กับอดีตแฟนสาวของเขามาให้ดู
เขาก็เลยไปจริงเลยไปยิงเลย ครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็บอกว่าอยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนของเขาเองซื้อไว้ตั้งแต่สมัยตอนเป็นทหาร
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
รวมถึงข้อหาที่เกี่ยวกับการครอบครองปืน
และพาปืนไปในที่สาธารณะค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

ก็บอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้
คนในครอบครัวยี่สิบกว่าคนนะ

ไปดูหน้าเลยนะ ใช่มากันแบบทั้งครอบครัวค่ะ
แล้วก็บอกว่าข้อมูล ที่ทางทีมข่าวของเราแจ็คอาร์ต
ได้รับมาว่าในออยเป็นคนชี้เป้าด้วยนะคะ
แต่แม่ของในออยบอกว่าลูกแม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม

ไม่ได้ชี้เป่าไม่ได้ร่วมวางแผน
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้ตายเขาบอกว่า
จริงในออยชี้เป้าจริง
เพราะว่าคือจริงแล้วสอบถาม
บ้านของตัวผู้ก่อไปถามบ้าน
ว่าบ้านของผู้ตายอยู่ตรงไหนอะไรยังไง

แล้วก็เหมือนกับว่านายมรกฏนะคะตัวผู้ก่อเหตุนะคะในเชิดอะ
ไปที่หน้าบ้านพร้อมกับในออยจริง

ครับ ในออยไม่เกี่ยวในออยจะแบบไปชี้เป้า
แล้วไปยืนอยู่หน้าบ้านทำไมนี่นะคะ
คือในเชิดเนี่ยถามหาลูกชายแม่

แม่ก็บอกไปว่าอยู่อีกหลังนึง

แต่สักพักหนึ่งมีคนวิ่งมาบอกว่าลูกชายโดนยิง
ก็ยืนยันว่าจะไม่อโหสิกรรมให้ค่ะ
โหดร้ายทำทั้งผู้หญิง ทำคนไม่มีทางสู้ คุณแม่อยากฝากอะไรถึงผู้ก่อเหตุไหมครับ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของเขาก็ให้เขารับเวรรับกรรมของเขาไปแต่แม่ไม่อโหสิกรรมให้ ค่ะ โอเคขอบคุณมากนะครับคุณแม่